เดี๋ยวนี้ที่ไหนที่ไหนก็มีกล้องวงจรปิดทั้งนั้นแหละฮะสามารถจับภาพพฤติกรรมของแต่ละคนได้หมดนะฮะ
มันก็เป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดีด้วยนะเหมือนกับเจ้าของกระเป๋าสตางค์คนนี้เขาลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้บนมอเตอร์ไซค์เขา
แล้วก็ลงไปทำธุระคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันว่าสุดท้ายแล้วกระเป๋าสตางค์ของเขาไปไหนค่ะ อ่าฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมลูกศรสีเหลืองคือรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายมีกระเป๋าสตางค์วางอยู่บนนั้น ครับ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นลูกศรสีแดงมาแล้วค่ะรถมอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นพ่อลูกนะเนี่ย
มาจอดใกล้ใกล้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะไม่ถึงนาทีแล้วก็ไปเลย โอ้แป๊บเดียว
คว้าไปเลย สุดท้ายกระเป๋าสตางค์บนรถมอเตอร์ไซค์หายไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ
ซึ่งฝั่งผู้เสียหายที่เขาเป็นเจ้าของกระเป๋าเนี่ยเธอก็เอาคลิปมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก
เพราะว่าอยากให้คนช่วยตามหาหน่อยตามหากระเป๋าสตางค์ตามหาสองพ่อลูกคนนี้
จากในคลิปนะคือผู้เป็นพ่อเนี่ยเป็นคนขี่และเป็นคนหยิบนะ อืม
ลูกก็ยังเด็กอยู่นะ ใช่ค่ะน่าจะเหมือนกับใส่ชุดพละเนาะ
ทีนี้ในโพสต์ของผู้เสียหายเขาเขียนเอาไว้ให้ข้อมูลไว้ว่าเหตุการณ์นี้
มันเกิดตอนหกโมงเย็นของเมื่อวันพฤหัสที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยตัวเธอไปทำฟันที่คลินิกแถวสามกองภูเก็ต
แล้วก็ลืมไงคือหยิบกระเป๋าเงินลงมาเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าหยิบกระเป๋าเงินออกมา
แล้วก็เอาวางเอาไว้ตรงรถมอเตอร์ไซค์นึกขึ้นได้อีกทีนึง
กลับมาจะรีบมาหยิบกระเป๋าสตางค์กระเป๋าก็หายไปแล้ว
ทีนี้ก็เลยไปบอกคลินิกว่ารบกวนช่วยเปิดกล้องวงจรปิดดูหน่อยได้ไหม
ทำตกทำหล่นเอาไว้ตรงไหนหรือเปล่าพอดูกล้องวงจรปิดเห็นเลยค่ะ
มีคนมาหยิบเอาไปแล้วในกระเป๋าสตางค์นั้นเนี่ย
ไม่ได้มีเงินนะมีเอกสารสำคัญอยู่เธอก็บอกว่าเธออยากได้เอกสารสำคัญเหล่านั้นอะ
คืนแล้วเธอก็ไปแจ้งความแล้วด้วยที่สพเมืองภูเก็ต
ทีนี้ฝากไปถึงสองพ่อลูกอยากให้เอากระเป๋าสตางค์มาคืน
เพราะว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดแล้วถ้าเกิดว่าไม่เอามาคืนเนี่ย
ก็คงจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทีนี้เดี๋ยวต้องรอฝั่งสองพ่อลูกหน่อย
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเจตนาของสองพ่อลูกจริง
คือจะหยิบไปขโมยไปหรือเห็นว่ามีกระเป๋าสตางค์อยู่
หยิบไปแจ้งตำรวจตามหาเจ้าของอะไรแบบนี้

เพราะว่าผู้เป็นพ่อก็จะเป็นตัวอย่างให้กับลูกด้วย

ว่าพอไปพบไปเจอของอะไรแบบนี้

เป็นอย่างที่บอกว่าแต่ละพื้นที่นะฮะ
ก็ล้วนแต่มีกล้องวงจรปิดจับภาพของท่านทั้งนั้นนะครับ